คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะมีคนจมน้ำที่แม่น้ำโขง
จังหวัดบึงกาฬนะคะเสียชีวิตสี่ศพค่ะคือพ่อเนี่ย
ลงไปช่วยลูกสองคนที่กำลังจมน้ำแล้วก็เพื่อนลูกอีกคนหนึ่ง
ครับพ่อลงไปช่วยปรากฏว่าเสียชีวิตหมดเลย
ทั้งพ่อทั้งลูกสองคนแล้วก็เพื่อนลูกด้วยนะคะ
โอ้โหเจ้าหน้าที่ไปช่วยเนี่ยนะเศร้าจริงต้องนำศพขึ้นมาทั้งสี่ศพอะค่ะ
แล้วก็เด็กที่เสียชีวิตนะอายุห้าขวบอายุสิบสอง สองคนห้าขวบคนนึง
เอาลูกขึ้นมา
มามา
นี่แหละค่ะตอนที่นำร่างของทั้งสี่ศพขึ้นมาจากแม่น้ำโขงนะคะ
ตำรวจสภเหล่าหลวงได้รับแจ้งเมื่อช่วงห้าโมงเย็นนี่เองค่ะ
ว่ามีคนจมน้ำหายไปในแม่น้ำโขงที่อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬ
ก็มีนักประดาน้ำหน่วยกู้ภัยสว่างศรีวิลัยหน่วยกู้ชีพองค์การบริหารส่วนตำบลดงบัง
กู้ภัยนาวานครพนมกู้ภัยสว่างดินแดนคือมาช่วยกันหมดเลยนะคะระดมกำลังกันนะคะ
ใช้เบ็ดแล้วก็ลากกันไปตามแม่น้ำ ชั่วโมงครึ่งอะค่ะ
นำร่างผู้เสียชีวิตทั้งสี่ศพขึ้นมาได้ นายอาทิตย์มากฐินอายุสามสิบเจ็ดปี
นี่คือคุณพ่อที่ลงไปช่วยลูกและเพื่อนลูกแล้วก็จมน้ำไปด้วยนะคะ ลูกชายเนี่ยสองคน
ลูกชายคนที่หนึ่งก็คือเด็กชายทันพิสิทธิ์ธรรมทศอายุสิบสองเองอะค่ะ แล้วก็ลูกชายอีกคนนึงอายุแค่ห้าขวบ
เด็กชายพิธวัฒน์ธรรมทศนะคะ ส่วนเพื่อนลูกอีกคนนึงก็คือเด็กชายนรการคำบัวอายุสิบสองปี
นี่คือทั้งสี่ศพที่จมน้ำค่ะ ครับ เพื่อนที่มาเล่นน้ำด้วยกันบอกว่าเมื่อช่วงบ่าย
กันมาเล่นน้ำคลายร้อนนะครับแล้วก็ตอนนั้นนายอาทิตย์ผู้ที่เป็นพ่อเนี่ย
พาลูกชายกับเพื่อนลงไปเล่นน้ำแล้วอยู่เด็กชายทันพิสิทธิ์
ลูกชายได้จมน้ำหายไปพร้อมกับเด็กชายพิธวัฒน์ลูกชายอีกคนหนึ่ง
นายอาทิตย์กับเด็กชายนรการก็เลยว่ายน้ำลงไปช่วยนะฮะ
สุดท้ายแล้วจมน้ำหายไปทั้งหมดครับ
มาเล่นน้ำครับ มาเล่นน้ำอ๋อไม่ได้มาหาปลาเนอะ
แล้วแล้วลูกเลยจมน้ำลงไปน้ำบ่ บ่ครับผมอยู่ข้างกลาง
โม่กำลังจมมานี่คนนึงเลยแล่นลงไปซ่อย ค่ะ
กับลูกก็จมลงไป ห่างจาก เอ่อปกติผู้ใดจมลงไปก่อนเด็กน้อย
ครับ เล็กหน่อยก่อน แล้วก็มีพ่อกับลูกลงไปซอยบ่คะ
ลูกเอ่อที่นี่ก็เลยลงไปซอยกัน หมู่อันคนหนึ่งกีตาร์กำลังที่จม
โซ่แล่นลงไปซอยจมเบิดเลยครับ
เดี๋ยวตำรวจต้องไปสอบปากคำผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์อย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ
แต่เบื้องต้นพบว่าขณะเด็กลงไปเล่นน้ำก็อาจจะเป็นจุดที่เป็นช่วงน้ำลึกนะฮะ
ก็เลยจมหายไปพ่อกับเพื่อนก็รีบลงไปช่วยนะครับ
สุดท้ายแล้วก็ ช่วยกันไม่ทันนะฮะแล้วก็เสียชีวิตทั้งหมดสี่ศพด้วยกันนะครับ